แฟนคลับอกตกใจมากเลยเมื่ออยู่ดีเจหนุ่มพุทธพุทธิชัยนะฮะ
ต้องแคนเซิลคิวงานทุกอย่างถูกหามส่งโรงพยาบาล
เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบเกิดจากการอั้นปัสสาวะมากเกินไป
ทำหน้าเศร้ามากเขาไม่เป็นไรมากเขาสายแล้ว กลวยไตอักเสบเลย
ขึ้นไปถึงกลวยไตนี่ค่อนข้างอันตรายนะฮะ
แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลถึงสี่วัน
แคนเซิลงานหมายถึงงานก็ต้องขยับขยับขยับไปหลายอันเอ้ยไปหลายงานเลยทีเดียว
แต่ว่าสาวจุ๋ยก็เฝ้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ไปเลยไปถามพุทธว่าเป็นยังไง
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องทานยาอย่างต่อเนื่องอีกสี่ อาทิตย์ แองจี้เธอหัวเราะอะไร

ฆ่าเชื้อผ่านทางกระแสเลือด นะฮะคือ แล้วตอนนี้เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ใช่ต้อง ให้ยาฆ่า เชื้อ
เป็นเพราะเขาอั้นปัสสาวะทานน้ำน้อยมีผลมาก
อันนี้เป็นกันหลายคนนะดาราเนี่ยเป็นกันหลายคน
เพราะว่าไม่รู้ตัวว่าว่าอั้นแล้วพอมัน ในปัสสาวะมีแบคทีเรีย
พอมันย้อนกลับเข้าไปในร่างกายมันก็เกิดการอักเสบ
แล้วเวลาปัสสาวะเนี่ยก็เหมือนปวดฉี่มากจนอั้นไม่ได้
นะฮะคุณพุทธเขาบอกพอเข้าไปฉี่ปุ๊บเหมือนไม่สุด
แต่มันหมดแล้วมันเป็นปิ๊บดิฉันก็เป็นเลือดออกเลย

อะไรนะคะ ว่าตอนฉี่ไม่สุดเป็นยังไงนะของพุทธนะ
บอกว่ามันเหมือนปัสสาวะเหมือนจะสุดแต่ไม่สุด
พอสุดแล้วกลับมาเขาบอกว่า
คุณพุทธบอกว่ามีอาการติดขัดที่ลำกล้องนิดหน่อย
ชัดเจนนะเขาก็ กรุณาห่วงใยอาการอย่าคิดเป็นภาพ
นะคะเหมือนปัสสาวะแล้วเหมือนจะสุดแต่ไม่สุด
พอสุดแล้วก็กลับมาปวดอีกเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปปัสสาวะเลย ก็คิดดูแล้วกัน
นี่คืออาการเริ่มแรก เมื่อก่อนเขาจัดอันดับกันในในตึกอะ

เขาเรียกว่าไอ้พุทธม้า ไอ้พุทธอันดับหนึ่งอะ
อะแล้วสองใคร ฮะเป๊กเปรมนัส
อุ้ยเด็กคุณหมดเลยนะ ไม่ใช่ก็อยู่ด้วยกัน

จะอวดบอกนี่เดี๋ยวเขาก็ต้องกลับไปตรวจอีกนะคะ

วันที่ไม่สบายอะคือทุกคนอะทั้งแบบ

บอกพี่มดกว่าผมจะมาได้เป็นอะมันยาก
มันยากจริงเขาไม่ทิ้ง เออเลิศ
เพราะว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นดาราอะไรอย่างนี้
นึกออกป่ะเมื่อก่อนก็ไปจัดแบบชั่วโมงละร้อยตาม
แล้วก็เคยไปเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างนี้ชีวิตมันก็ยังไม่เปิดอะ
มันก็ได้หลักหลักร้อยหลักพันจนวันหนึ่ง
มันก็ไปแบบไปงานเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปอะ
แล้วก็ไปเจอคนที่เอทางว่าเอออยากเป็นดีเจ
ไปเจอพี่ตังเออเขาก็เลยแบบมา ฝากไว้ ตอนนั้นก็ยังไม่เปล่งประกายใด

แต่ตอนนั้นไม่ยอมมีใครเอามายอมจัดแฉฉันไง

อีเด่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
แบบตอนนั้นทุกคนบอกโอ๊ยอีผีผีเปรตเนี่ยมันไม่มีวันได้เกิด

พี่ดูสิตอนนี้หรือหลายคนนั่นแหละ

มันมีเสน่ห์จริงนะ คือเขาสูงนะรูปร่าง

น้ำเสียงว่ะ สังเกตสิ อ๋อ

นะแล้วเสียงเด่นคุณมันเหนอ
แต่อย่างคุณมันมีมันความคิดการเล่นของมันไง